การแข่งขันฟุตบอลโตต้าไทยลีกลีกสูงสุดทีหนึ่งของบ้านเรา
ฉากอย่างเป็นทางการเมื่อวานที่ผ่านมา
แล้วก็เป็นสัปดาห์สนุกสุดมัน
ถึงแม้ว่าแชมป์จะทราบไปแล้วนะครับ
แต่ว่าโซนหนีตกชั้นท้ายตารางลุ้นกันนะครับ
แล้วก็ปรากฏว่าสองทีมที่รอดคือสุโขทัยและชัยนาธ
ก็ลุ้นกันนะครับสามสนาม
ขอแค่หนึ่งแต้มก็จะรอดนะครับ
เปิดบ้านเจอกับนครราชศรีมา
ออกมาตัดบอลพลาดถูกเอกรัฐคงเกตยิงตีเสมอให้กับทีมเยือนหนึ่งต่อหนึ่ง
โดนใบแดงไล่ออกเหลือสิบคนครับ
พยายามสุดๆแล้วครับจบเกมแพ้คาบ้านหนึ่งต่อ
ทำให้มี สี่สิบสอง คะแนนเท่าเดิมครับ
สีหน้าของนักเตะนี่ผิดหวังกันมากเลยครับ

นำก่อนสองครั้งแต่ว่าถูกตามตีเสมอทั้งสองครั้ง

อันดับสิบสี่ที่ต้องชนะสถานเดียวจึงจะอยู่รอดนะครับ
จากนั้นครึ่งหลังนาทีสุดท้าย
สุพรรณมาตีเสมอครับจากการโหม่งของธินกรอสุรินทร์
เกมทำท่าจะเสมอแต่ว่าทดเจ็บครับผู้สิน
โดยที่ผู้เล่นสุพรรณบุรีนั้นออกอาการงงครับ
จากภาพช้าผู้สินเนี่ยน่าจะเป่าฟาวจากจังหวะที่ณัฐพงศ์สมณะนะครับ
แต้มเท่ากันแต่ว่านัดสุดท้ายนะครับพอแต้มเท่าต้องวัดที่
ตกชั้นครั้งแรกนับตั้งแต่ได้สิทธิ์ทำทีมมาจากธนาคารกรุงไทยในปี สองพันเก้า ครับ
ส่วนผลในคู่อื่นน่าสนใจชนบุรีเสมอเชียงรายไปหนึ่งหนึ่งนะครับ
รายเก็บตัวไว้เลยครับเพราะว่าต้องชิงบอลถ้วยสองรายการนะครับ
พัทยาแพ้การท่าเรือไปหนึ่งต่อสี่นะครับโอ้โหการท่าเรือนี่การันตีอันดับสามของตารางนะครับ
แล้วก็ราชบุรีแพ้ให้กับบุรีรำไปศูนย์ต่อหนึ่งครับ
บุรีรำถือว่ายอดเยี่ยมมากครับเพราะว่าคว้าแชมป์ไปก่อนหน้านี้
แต่ก็ยังทำฟอร์มเก็บใช้ชนะต่อเนื่องนะครับทำให้สร้างสถิติทำแต้มสูงสุดนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเชียงรายได้แชมป์จะเป็นเชียงรายที่ได้สิทธิ์นะครับ
ทีมเลื่อนชั้นจากทีสองขึ้นมาอยู่ที๑
หลังจากฟุตบอลลีกนะครับปิดซีซั่น
วันนี้จะมีการรายงานตัวของทีมชาติไทยครับในเวลาเที่ยง
วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นั้นถ่ายทอดสด
เข้าสัญญาตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีก็จะรวมตัวกันวันที่ เก้า
แล้วก็เดินทางไปเลยนะครับถึงที่นั่นก็แข่ง
มีเวลาในการรวมตัวค่อนข้างน้อยครับ
จากนั้นแข่งเสร็จจะกลับมาเล่นในบ้านนะครับที่ไทย
วันที่สิบสี่ตุลาคมนะครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี
ซึ่งเป็นนัดอำลาทีมชาติของสินทวีชัยหาดไทยรัฐนากุล
ไทยรัฐทีวีก็ยิงสดเช่นกันนะครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที